พื้นที่ประวัติศาสตร์ของวีรกรรมชาวบ้านบางระจัน
ก็ได้ถูกส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
กลายเป็นตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทร์
เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
จุดเด่นก็คือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับ
จะแต่งกายชุดไทยแล้วก็ชุดนักรบ
สร้างบรรยากาศให้ตลาดแห่งนี้ไม่เหมือนกับที่อื่น
เราจะตามคุณกมลวันการีพัฒน์ย้อนเวลาไปเที่ยวกันครับ
ทุกคนต้องสละชีพเพื่อชาติ อย่าว่าแต่หัวพวกเจ้าเลย ต่อให้เป็นหัวข้าก็เสียได้ถ้าเพื่อแผ่นดิน สองดาบฟาดฟันศัตรู สู้จนตัวตาย
วีรกรรมเลือดนักสู้ของชาวบ้านบางรจันทร์
ที่กำลังสู้รบกับพม่าอย่างห้าวหาร
ถูกจำลองสู่สายตานักท่องเที่ยว
สร้างสีสันภายในตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทร์
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้หวนละลึกถึงวีรชนค่ายบางรจันทร์
ที่ได้เสียสละปกป้องพื้นแผ่นดินไทย
ค่ายบางระจันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เมื่อได้ถูกส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อิงประวัติศาสตร์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี

ชวนให้มาช็อปแชะชิมชิวในวันหยุดค่ะ
เป็นพื้นที่ในส่วนของวัดโพเก้าต้นนะครับ
ก็คือผู้ริเริ่มความคิดเนี่ยคือท่านพระครู นะครับ

ก็คือเล็งเห็นว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี

ข้อเด่นเลยก็คือเราเป็นถิ่นวีรชนจริงๆ

เมื่อครั้งพม่าจริงๆนะฮะ

ซึ่งปู่ย่าทิ้งไว้ให้เราได้ทำมาหากิน
ของเราเลยเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยคือก่อตั้งกันด้วยชาวบ้าน

ที่ปู่ย่าทิ้งไว้ให้เราก็สืบสารมา

ออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิด
โดยมีป้อมประการไม้สูงใหญ่
เป็นฉากให้ถ่ายรูปสวย
เพื่อให้อินกับบรรยากาศมากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมมาเปลี่ยนชุดไทยโบราณ

จะมีจุดบริการเช่าชุดให้กับนักท่องเที่ยว

สำหรับราคาเช่าค่ะอยู่ที่ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท
แต่วันนี้นะคะได้สวมชุดไทยโบราณ

เพื่อพ้องเพื่อน
ของตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทร์
คือการมาชิมอาหารอร่อยราคาถูก
ในบรรยากาศกลิ่นอายของสนามรบ

และอาหารในรูปแบบพื้นบ้านหาทานยาก

จะแต่งกายย้อนยุคพูดจาลงท้ายด้วย
เจ้าค่ะ ขอรับให้ความรู้สึกเหมือนย้อนอดีต

เชิญชิมหมูสมุนไพรพันตะไคร้เราก่อนนะเจ้าค่ะ

เดินตามกลิ่นหอมมาหยุดกันที่ร้าน
หมูสมุนไพรผัดตะไคร้มีขายที่นี่ที่เดียวนะคะ หมูสันนอกสับละเอียดหมักกับสมุนไพรกระเทียมพริกไทยด
และพริกขี้หนูสดแล้วนำมาพันกับตะไคร้
เวลาย่างน้ำมันของตะไคร้

ราคาไม้ละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
บนกระทะร้อนนี้กำลังทอดปลาเห็ดสูตรโบราณ
ความกิ๊บเก๋คือการนำมาร้อยกับตอก

ชิมแล้วอร่อยติดใจ
ส่วนของหวานห้ามพลาดแนะนำ
ขนมน้ำอ้อยกับขนมตาล

ทำสดใหม่วันต่อวัน

ผักผลไม้สดจากสวน

หันไปทางไหนก็เห็นนักท่องเที่ยว

ร่วมกันแต่งชุดไทย ห่มสบาย เดินทั่วตลาด เหมือนย้อนอดีตไปเดินช้อปปิ้งในช่วงหลายร้อยปีที่แล้ว มาเที่ยวตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทั้งที
ก่อนกลับอย่าลืมมาไหว้สารวีรชน

เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน